เล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมลัดเลาะไปตามหาเมนูเส้นอนาชาติตลอดแนวถนนวิภาวดีรังสิต
เริ่มต้นด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อเจ้าเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า สี่สิบ ปี

ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่กับไข่ออนเซนเต็มฟอง
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเกี้ยวไข่ต้มยำ
ปิดท้ายกับสองเมนูสปาเกตตี้ที่ผสมผสานความเป็นไทยและอิตาเลียนไว้อย่างลงตัว